ตอนนี้นะคะเราหาขนมครกโบราณได้ยากมาก ซึ่งร้านเนี้ยนะคะ ก็เป็นร้านที่ยังคงกรรมวิธีดั้งเดิมไว้อย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เตาถ่านจริง ๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการที่หลุมดินเผาแบบดั้งเดิมนะคะ แป้งของที่นี่นะคะก็จะมีการทำแป้งอะแยกกับกะทิไว้ แล้วก็หยอดแยกกันไม่หยอดรวมกันนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่ร้านเฮียเนี่ยมีชื่อ

คกอยู่ตรงนี้กับคุณลุงคุณป้า ใช่แล้วค่ะร้านนี้บอกเลยว่าร้านนี้ฮอตฮิตเหลือเกินแล้วคุณเห็นไหมลูกค้ามานั่งรอต่อแถวกันยาวเลยทีเดียว
ไปดูขนมครกร้านนี้หน่อยนะคะเรียกได้ว่าสูตรเขาเนี่ยส่งต่อมายาวนานเป็นร้อยปีอะค่ะ
และที่พิเศษก็คือตัวที่เขาจะใช้ในการป้ายถาดขนมครกเนี่ยนะคะ
มันไม่ใช่น้ำมันทั่วไปนะแต่ว่าเขาจะใช้ชันไม้
ก็คือเหมือนกับเป็นยางไม้เอามาป้าย

แล้วก็เตาที่ใช้ก็เป็นเตาถ่านด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหอมหรือว่ากลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์

เขาแบบว่าเหมือนกับว่าแต่ละฝาแต่ละฝาแต่ละหลุมเนี่ย

นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมใส่ใจในรายละเอียด
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของขนมครกก็คือแป้ง

แป้งกับหน้ากะทิเขาจะแยกกัน
เขาจะไม่เทรวมกันผสมเสร็จแล้วไหม้เลย

มานั่งรอเลยจะได้กลิ่นหอมของกะทิด้วยนะคะ

น้องใบตองถ้าคุณผู้ชมอยากไปนะคะ
อุดหนุนกันได้นะคุณลุงเนี่ยเปิดร้านเนี่ยวันจันทร์ถึงวันเสาร์
หยุดวันอาทิตย์สักวันหนึ่ง ขายช่วงเย็นๆนะคะ ให้หยุดวันนึงนะ

แต่ว่าแนะนำเลยว่าไปรอตั้งแต่ห้าโมงเย็นดีกว่า

แล้วบางคนเขามาสั่งแล้วเขาจะมารับอีกทีนึง

โทรไปเลยนะจ๊ะถนนบ้านหม้อกรุงเทพศูนย์ แปด สี่
กับขนมครกลุงน้อยร้อยปี
ฉันเคยไปกินจริงนะ
นี่ให้ดูอันนี้ดิฉันไปดูตอนที่เขาทำเลย

ไปมาประมาณเดือนมกราเนี่ยค่ะเกือบปีแล้ว

คุณลุงก็ เห็นบอกว่าคุณไปนั่งรอแต่เช้าได้กินตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งใช่ไหม
แต่ว่ากว่าจะได้กินอันนี้จริงนะคุณผู้ชม

ตรงที่ว่าแป้งเขาจะไม่ได้แบบข้างนอกกรอบอะไรอย่างนี้
คือมันจะเป็นเหมือนแบบกรอบกรอบข้างนอกนิดแล้วก็นุ่มข้างใน
แต่ว่ารสชาติของเขาอร่อยมากแล้วมันรู้สึกว่ามันต่างจากขนมครกแบบใหม่ที่เราเคยกิน

กลิ่นแล้วก็หน้าของเขา

เขาดูไม่ได้มีโรยข้าวโพดไม่ได้มีใส่ต้นหอมอะไรนะ
แต่ว่าด้วยเนื้อสัมผัสที่น้องใบตองบอกคือมันเป็นเอกลักษณ์ของเขา
เหมือนถ้าที่ฉันจำไม่ผิดเขาเคยได้เหมือนแบบพวกเชลชวนชิม

งั้นไปลองชิมลองทานกันดูนะครับ